การโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีเมื่อวานนี้นะครับ
ในซีกของพักพลังประชารัฐที่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้น
มีหนึ่งเสียงที่งดออกเสียงนะครับ
เป็นเสียงของสอสอพักภูมิใจไทย
วันนี้เขาออกมาให้เหตุผลแล้วก็ชี้แจงแล้วนะครับ

คู่ชิงนายกกับพลเอกประยุทธ์นั้น
ระบุว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่ความพ่ายแพ้นะครับ
แต่เป็นชัยชนะที่ถูกปล้นไป
ติดตามในเจาะประเด็นความเคลื่อนไหวการเมืองครับ
แต่ ชัยชนะของเรา

เมื่อวานครับ เมื่อวานผมยังมีความหวังเล็กๆ แม้จะเพียงเล็กๆนะครับ
แม้จะมีความหวังความเป็นไปได้เพียงน้อยนิด
แต่เราก็ยังหวังว่าพรรคประชาธิปัตย์กับพรรคภูมิใจไทย

ก็คุณก็คิดไปเอง ไม่ไม่แต่อ้าวแต่เขาบอกว่าสภาห้าห้าร้อย มันตัวตัวเลขมันเหมาะพอดีเลย ห้าร้อย เออเจ้าก็คุณก็ได้ห้าร้อยเสียงไง แล้วไง นั่นแหละ เขาเขาบอกว่าเขาโดนปล้นปล้นไป โดนแย่งชิงไป ปล้นบ้าเลย
หลังเสียงโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีของรัฐสภาเมื่อวานนี้ ห้าร้อย เสียง
สนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันโอชาเป็นนายกรัฐมนตรีสมัยที่สอง
ส่วนคู่แข่งนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่
ได้เสียงสนับสนุน สองร้อยสี่สิบสี่ เสียง เจ้าตัวกล่าวขอโทษประชาชน
นี่ไม่ใช่การ พ่ายแพ้แต่เป็น ชัยชนะที่ถูกปล้นแต่ คณะของเรา
ขณะที่โซเชียลกระหน่ำหนักกับแฮชแท็กสภาห้าร้อย
หากเช็คเสียงฝ่ายคั่วพักเพื่อไทยเจ็ดพักไม่มีใครแตกแถวโหวตสวนมติของพรรค
รวมไปถึง สองร้อยห้าสิบ สวที่ขานชื่อประยุทธ์จันโอชาครบทุกคน
ต่างกับคั่วพักพลังประชารัฐที่หายไปถึงสองเสียง
คือเสียงของนายชวนหลีกภัยประธานรัฐสภาที่งดออกเสียงตามมารยาท
และอีกหนึ่งเสียงในฝั่งของพรรคภูมิใจไทย

นายอนุทิน ชาญวีรกูล
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับ
นายอนุมัติ ซูสาลอ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับ
นายอนุรักษ์ หกร้อยสามสิบเอ็ด
นายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติ

งดออกเสียงประโยคสั้นที่ทำให้สิริพงศ์อังคสกุลเกียรติ
สสศรีสะเกษพรรคภูมิใจไทยแจ้งเกิดเพียงชั่วข้ามคืน
จากการโหวตสวนมติของพักที่เข้าร่วมรัฐบาลกับพักพลังประชารัฐ
และมีมติสนับสนุนพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรี
ขณะที่ท่าทีของแก่นำพักทั้งนายอนุทินชาญวีรกูล
นายศักดิ์สยามชิดชอบหัวหน้าพักและเลขาธิการพรรค
เคร่งเครียดอย่างเห็นได้ชัดยอมรับสะอึกเล็กน้อย
แต่แสดงให้เห็นถึงความสวยงามในระบอบประชาธิปไตย
สะอึกนิดหน่อยเดี๋ยวพรุ่งนี้คุยนะครับสวัสดีครับครับ
ไม่มีอะไรเคลียร์ครับมันมันก็ อันนี้ผมว่ามันเป็นความสวยงามนะ
นะครับ สมาชิกก็จะใช้วิธีแบบนี้ได้ใช่ไหมคะ?
เราไม่ทราบมาก่อนนะอันนี้อาจจะเป็นความประมาทของ

เขาอาจจะมี เขาเรียกว่า
คิดผลุบผลับตอนนั้นเลย
จนถึงวันนี้สสโต้งสิริพงศ์ยังยืนยันเคารพมติพัก
แต่ต้องทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับประชาชน
ที่จะสนับสนุนนายอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรีเพียงคนเดียว
ยืนยันไม่ได้มีอคติกับพลเอกประยุทธ์

แต่สุดท้ายเมื่อทำไปแล้ว

ยืดอกแล้วก็รอรับผลของมัน
ตอนนี้รู้สึกอึดอัดกับการทำหน้าที่เป็นสสในนามพรรคภูมิใจไทยไหมคะ?
ก็ไม่ครับผมรักพักภูมิใจไทย
ผมรักพักภูมิใจไทยแล้วผมก็
คือผมอึดอัดทุกครั้ง
ที่มันมีความขัดแย้งกันในสังคมไทยมากกว่า
ไม่ว่าไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น
เราก็ยังยืนยันว่าจะอยู่กับพักภูมิใจไทยไปตลอดใช่ไหม
ก็ผมไม่ได้มีความคิดว่าผมจะย้ายไปอยู่พักไหน

นางระดาวันวงศรีวงโคศกภักดิ์ชื่นชมนายสิริพงศ์

เสียงพักร่วมที่ลงศัตยาบันสองร้อยสี่สิบสี่เสียงไม่มีใครแตกแถว
และทั้งสองฝ่ายห่างกันเพียงเจ็ดเสียงเท่านั้น
เมื่อไม่มี สองร้อยห้าสิบ สวที่แต่งตั้ง
มาเพื่อสนับสนุนพลเอกประยุทธ์
ทำให้การทำงานจากนี้การพิจารณาเรื่องใด
จะพ่ายมติของฝ่ายประชาธิปไตยได้ไม่ยาก
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน